ข่าวแรกของเราวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตาม
บรรยากาศงานศพของพี่โอวรุธที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเมื่อค่ำวานนี้นะคะก็มีคนในวงการบันเทิงรุ่นใหญ่
เดินทางไปร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายหลายคนเลยนะคะ
ทั้งพี่นีโนเมธานีที่หลายครั้งให้สัมภาษณ์
ก็มีอาการกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ
พี่ตั้มสมประสงค์โจ๊เกอร์นพชัยปิงปอสแกวัน
รวมไปถึงนักแสดงสาวรุ่นใหม่กรีนอัศดาพรเอง
ก็ได้มาร่วมเคารพศพพี่โอวรุษ
โดยแม้กรีนจะไม่เคยร่วมงานกับพี่โอมาก่อน
แต่ก็ได้ติดตามผลงานในฐานะที่เป็นนักแสดงมากฝีมือ
และเป็นดาวที่เคยสร้างความสุขให้กับแฟน
ซึ่งเธอก็เชื่อนะคะว่าพี่โอไปสบายแล้ว

และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัววรธรรมค่ะ
ตัวกินไม่เคยได้มีโอกาสได้ร่วมงาน
หรือว่าได้พบป่าหรือพูดคุยกับพี่โอวรุษเลยค่ะ
แต่ว่าเราเนื่องจากในฐานะที่เราเป็นนักแสดงคนหนึ่งในวงการเช่นกันเดียวกับเช่นเดียวกับพี่โอค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เห็นผลงานของพี่โอมาตลอด
ได้มีโอกาสมาตรงนี้ก็เลยได้มีโอกาสมา มารดน้ำศพเลยทีเดียวค่ะก็
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โอวรุธทุกคนนะคะ
ถึงวันนี้ไม่ได้มีรูปรักหรือตัวตนของชีวิตของพี่โออีกแล้ว
แต่ว่าพี่โอพิมเชื่อว่าอยู่ในใจของทุกๆคนทั้งทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนคลับทั้งประเทศ
และแม้วันนี้พี่โอไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ
แต่ความน่ารักของพี่โอยังประทับใจอยู่ ให้กับใครหลายคนอยู่นะคะ
อย่างเช่นพี่อุ๋ยมณีรัฐแฟนสาวคนแรกที่คบหาดูใจกันมาเจ็ดปี
ก่อนจะเลิกรากันไปเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
และพี่อุ๋ยยังเผยว่าเหมือนเป็นลางอะไรสักอย่าง
เพราะจู่พี่โอก็ขอไลน์พี่อุ๋ยผ่านเพื่อนอีกคน
แต่ไม่ทันได้ไลน์ไปหาพี่โอก็เสียไปก่อนแล้ว
และวันศุกร์นี้ค่ะพี่อุ๋ยจะเดินทางไปไหว้ศพพี่โอ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยตัวเองอีกครั้งนะคะ
เป็นความรักสมัยเด็กนะคะ
ก็รู้จักกันก็ตั้งแต่เขายังไม่ได้เป็นนักแสดงเลย
แล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่ายโฆษณายังไม่ได้ถ่ายแบบ
แต่พอเราคบกันไปเรื่อยเขาก็มีงานแสดงเข้ามา
ไปเจอกันอย่างนี้เขาก็เป็นเพื่อนของเพื่อน
แล้วเขาก็แบบฉลับมาคุยอะไรอย่างนี้
คบกันเจ็ดปีอะค่ะตั้งแต่เขาก่อนเข้าวงการ
จนเขาอยู่ในวงการแล้วก็เจ็ดปีค่ะนะ

เป็นแฟนคนแรกของอุ๋ยแล้วก็ของเขา
ยังมีความทรงจำดีไว้ระลึกถึงอยู่เสมอ
แล้วก็อยากให้เขาไปสบายหมดห่วง
หลับให้สบายพักให้สบายนะคะ
วันศุกร์ไปไปค่ะไปแน่

ก็จะยังคงอยู่ในใจของแฟน

ใช่ค่ะมีแต่คนรักพี่โอทั้งนั้นเลยนะคะ
มีเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการเนี่ย
เดินทางไปเคารพศพกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งกำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ